เริ่มกันเลยดีกว่ากับห้างระเบิดต้องใช้คำนี้นะคะ

เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่มาเดินแบบเป็นคู่กันค่ะ
เรียกได้ว่าคนนี้มากมายอึดตะปลือนางเลย
อึดตะปรือนางฟังแล้วไม่ค่อยคุ้นหูเลย
มันเป็นภาษานะคะในละครบอกว่ามากมายจริงค่ะ
ซึ่งนะคะทั้งคู่ก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะมีโชว์ช็อตสวีทด้วย
จริงเหรออยากดูอะ นี่ไงน่ารักไหมเออนะคะ
ก็นะคะตอบรับกระแสความฟีเวอร์ของบุภเพบุภเพจริงนะคะ
ซึ่งนะคะทั้งคู่ก็เปิดใจด้วยนะคะว่า
เร็วนี้จะมีข่าวดีงานคู่เพียบเลยล่ะค่ะ

เราก็ภูมิใจคือเราได้เป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้ที่
นอกจากว่าจะปลุกกระแสคนไทยให้แบบมาสนใจเรื่องเกี่ยวกับความรักชาติ
เกี่ยวกับวัฒนธรรมอะไรต่างคือแบบยังมีโอกาสได้ไปเผยแพร่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้ด้วย

มีค่ะแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวก็จะได้เห็นกันแล้วล่ะค่ะ ครับผมหลายงาน

ไม่น่าจะฟินขนาดในละครนะครับ
ก็น่าจะประมาณแบบประมาณนึง

แต่ยุคนี้นะคะเป็นคู่ขวัญจากละครแล้วคนเยอะจริงค่ะ

แฟนคลับเนี่ยไปเชียร์กันแน่นมากนะคะ
ถ้าอย่างนี้ดิฉันชมเบลล่าได้ไหม

ตามบทประพันธ์ที่เขาบอกมานะคะ